ข่าวนี้เสพยาติดยาแล้วก็หิวข้าวจนหลอนจนคลั่ง
ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ที่สมุทรปราการค่ะ

แต่ไปเอากันไกลตัดย่านั่นน่ะมาแทงคอตัวเอง

เจ้าหน้าที่ต้องดึงกันไกลตัดย่าออกจากคอค่ะ
เป็นพ่อครัวชาวกัมพูชานะคุณผู้ชม
นี่ค่ะตำรวจสพพระประแดงแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู

ผู้ชายคนนี้ก็เป็นพ่อครัววัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวกัมพูชา
ก็ก่อเหตุค่ะคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ใช้กันไกลตัดย่ามาแทงคอตัวเอง

อยู่ที่บริเวณหลังร้านอาหารอยู่ใกล้กับสะพานภูมิพล
ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการ
ทีนี้ก็ต้องไปสอบถามเพื่อนร่วมงานค่ะ
เล่าให้ฟังขณะที่เพื่อนร่วมงานเนี่ย

ก็มีคนวิ่งมาบอกว่าเนี่ยพ่อครัวเนี่ยเขาคุ้มคลั่ง

เห็นพ่อครัวคนนี้ยืนถือกันไกลตัดย่า
เอามาจี้คอตัวเองกันไกลตัดย่านี้คุณผู้ชมครับโห
แล้วคิดดูสิใช้กันไกลตัดย่าเนี่ย
แทงเข้าไปที่คอหลายครั้งนะ
รอปภก็ต้องวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ
เพราะว่าเห็นเขาแทงเข้าไปที่คอแล้ว
รอปภต้องดึงกันไกลนี้ออกมาค่ะ

โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยู

ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็มีข้อมูลว่าพ่อครัวคนนี้เขามีอาการคือซึมเศร้าไม่ยอมพูดไม่ยอมจากับใคร
เพื่อนร่วมงานบอกว่ายังไม่คิดเลยอะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ และตอนนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภพระประแดง บอกว่าเดี๋ยวจะมีการสืบสวนสอบสวน